งูเหลือมกันต่อเพราะว่างูเหลือมตัวนี้
ไปช่วยงูเหลือมนะ ไปช่วยค่ะช่วยจับมันหน่อย
เพราะอะไรมันไปบุกที่ศูนย์การเรียนรู้ที่มีสัตว์อยู่เยอะ
ที่สำคัญมันเขมือบสัตว์ไปหลายตัวแล้ว

หลักฐานปรากฏชัดแบบนี้ก็ต้องจับละค่ะ งูเหลือมตัวนี้ไม่ธรรมดา เนี่ยค่ะ ครับ อุ้ย โอ้โห
ยาวกว่าสี่เมตรนะ โอ้โหเห็นลำตัวมันชัดเป็นปล้องลายนี่โอ้โหสะดุด
จริง มันช่างกล้า กล้า บุกเข้าไปภายในศูนย์การเรียนรู้ที่เลขที่ สามสิบเก้าทับสองหมู่ห้าซอยเทศบาลบางเดื่อสามหมู่บ้านมณฑลาบตำบลบางเดื่ออำเภอเมืองปทุมธานีนี่เอง
ซึ่งภายในศูนย์นี้เขาได้เลี้ยงสัตว์อยู่ไว้เยอะเลยนะ งานนี้บอกเลยว่าไม่เหลือค่ะ อ๋อเหรอ
เพราะว่าเจ้าเหลือมเนี่ยมันเขมือบเขมือบไปหลายอย่างเลย
อะมีอะไรบ้าง อะไรบ้างต้องถามเจ้าของผู้ดูแลสวนเรียน รู้แห่ง นี้ก็คือ คุณ ไพบูลย์จำปายศ หัว ข้างไหนนะอ่า ตรงนี้ คือหาง มันครับ
เขาบอกว่าช่วงสองเดือนที่ผ่านมาสัตว์ในเล้าหายไปเยอะเช่นกระต่ายหายไปตัวหนึ่ง
ไก่งวงตัวใหญ่หายไปอีกสามโอ้เดี๋ยวนะ
ไก่งวงนี่ตัวใหญ่นะ สามตัวหายไป ใหญ่ก็หายไปได้
จริงแล้วยังมีไก่ชนอีกนะ ไก่ชนอีกหนึ่ง
ล่าสุดลูกเป็ดหายไปห้าตัว ลูกเป็ดหายไปห้า
คุณนับดูแล้วกัน หายไปแบบไม่เหลือซากไม่เหลือร่องเหลือรอยเลย
พี่ภัยบูลเขาก็สงสัยอยู่นานเฮ้ยใครมาขโมยนะ
จนวันนี้ล่ะค่ะมาเจอเจ้างูเหลือมขนาดใหญ่นอน
ขดอยู่บนคานหลังคาบริเวณเล้า
ก็เลยอ่าเข้าใจแล้ว
ตัวที่เขมือบสัตว์ทั้งหมดนี่ก็คือเจ้าตัวนี้นี่เองนะคะ
โอ้โหงานนี้พี่เขาก็คิดว่าน่าจะต้องมีตัวอื่นอีกแน่นอน
ไม่น่าจะมีตัวนี้ตัวเดียวหรอกนะคะ
แต่ที่แน่ไม่รอดนะ พี่งูเหลือมสี่เมตรนี่ ครับ
ก็ถูกจับใส่กระสอบปุ๋ยแล้วปล่อยคืนป่าไปนะจ๊ะ
อย่ากลับมาอีกศูนย์เรียนรู้ตอนนี้ไม่มีสัตว์เหลือแล้วเนี่ย
หมดแล้ว เปิดไก่เกยไปหมดเลย ไม่มีสัตว์ให้ได้เรียนรู้กันแล้ว โอ้ยน่าสงสาร

เป็นวัฏจักร เจองูก็ต้องบอกกู้ภัย